ลูกสาวตามหาพ่อทั้งคืนนะคะ
สุดท้ายเนี่ยเจอแต่เจอพ่อกลายเป็นศพ
มน้ำอยู่คูน้ำข้างทางเพราะว่าถูกรถชน
ภรรยาของผู้เสียชีวิตไปที่จุดเกิดเหตุ
ร้องไห้จนเป็นลมจนต้องผสมพยาบาลนะคะ
ช่วง สิบเอ็ด

ตำรวจสพคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะคะ
ได้รับแจ้งว่าพบศพผู้เสียชีวิต
และรถจักรยานยนต์อยู่ที่คูน้ำข้างทางนะคะ
ตรงกันข้ามกับทางเข้าเทศบาลเมืองท่าโขลง
ถนนพหนโยธินขาออกอำเภอคลองหลวง

คนก็มุงดูกันอยู่เยอะเลยค่ะ
คูน้ำข้างทางพบศพผู้ชายคนนึงนะคะ
นอนคว่ำหน้าอยู่มีรถจักรยานยนต์อยู่หนึ่งคัน
ตำรวจกู้ภัยก็ช่วยกัน
นำรถจักรยานยนต์ขึ้นมาก่อนนะคะ
กไก่สศหนึ่งเก้าแปดเจ็ด กรุงเทพ

นำรถขึ้นมาเรียบร้อยก็นำร่างของผู้เสียชีวิตขึ้นมานะคะ
สภาพศพคือใส่กางเกงขายาว

แล้วก็ใส่เสื้อแขนยาวด้านนอกทับอีกตัวหนึ่งนะคะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายมณัฐบุญรอดอายุหกสิบเอ็ดปี
เป็นชาวอำเภอบึงสามพันธุ์จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
ลูกสาวค่ะโอ้โหให้ข้อมูลทั้งน้ำตาเลยนะคะ
นางสาวจิตราพรบุญรอดอายุ สามสิบสอง
คือทำงานเป็นพ่อบ้านอยู่ที่นั่น
ออกจากบ้านเอื้ออาทรกิโลเมตรสี่สิบสี่ตั้งแต่เมื่อคืนตอนสามทุ่ม

ไปแจ้งความสพคลองหลวงค่ะ

มีเพื่อนไปบอกว่าเนี่ยพบผู้ชายคนนึงตายอยู่คูน้ำข้างทาง
สุดท้ายเป็นพ่อเธอจริงจริงนะคะโอ้โห
ส่วนภรรยาของผู้เสียชีวิตพอมาถึงที่ เกิดเหตุเรา เป็น
ก็อย่างที่ให้ดูภาพไปช่วงตอนต้น

ค่ะ ใจเย็นค่ะใจเย็น
ตั้งสตินะคะใจเย็นนะคะ ไม่ใช่ค่ะช่วยด้วยช่วยด้วย แล้วใครเจอใครเห็นใครเห็นไม่ใช่ เรา
พี่มาดู เขาคนทำ

หนูตามหาเขาอยู่ แล้ว
ออกมาทำงานสามทุ่ม ออกมาทำ
มาสามทุ่ม แล้วตอนนี้ยังไม่เห็นก็เลยว่าจะออกตาม
หาไปโทรไปแจ้งความแล้วเขาบอกว่าต้องยี่สิบสี่ชั่วโมงก่อน แล้ว

ก็หากันทั้งคืนสุดท้ายมาพบว่าเสียชีวิตนะคะ

ได้รับแจ้งว่ามีรถกระบะตกไปในคูน้ำข้างทาง
ไม่มีอะไรเสียหายไม่มีของของทางราชการเสียหาย
มีคนเจ็บซึ่งทางคนขับรถก็เรียกประกันมายกรถไป
ใกล้กับที่พบผู้เสียชีวิตวันนี้ค่ะ
ก็คาดว่าน่าจะเป็นลักษณะของการถูกรถชนนะคะ

เพราะว่ารถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิตที่อยู่ตรงนั้น

ในส่วนของผู้เสียชีวิตก็ต้องส่งนิติเวช

แน่ใจแต่เหตุการณ์มันใกล้กันมากค่ะ